เมื่อวานนี้ไทยรัฐจอบประเด็นก็ได้ส่งทีมข่าวไปสำรวจ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีไม้ชิงชันอยู่เป็นจำนวนมาก
จึงเป็นที่ต้องการของกลุ่มขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติ
ขณะเดียวกันทีมข่าวก็ได้รับข้อมูลจากอดีตเจ้าหน้าที่ของรัฐรายหนึ่ง
เปิดเผยเส้นทางขนลำเลียงไม้ในพื้นที่ภาคเหนือ
เพื่อส่งขายให้กับนายทุนในประเทศจีน
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสราชระวิรังศรีอรุณครับ
ทีมข่าวได้รับข้อมูลจากอดีตเจ้าหน้าที่ของรัฐรายหนึ่ง

ซึ่งระบุเส้นทางของกลุ่มขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติในพื้นที่ภาคเหนือ
เขตอุทยานแห่งชาติในจังหวัดน่าน ลำปาง อุตรดิตถ์และจังหวัดแพร่
โดยใช้วิธีการจ้างชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปตัด

เนื่องจากมีความชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดี
จากนั้นจะมีคนขับรถของกลุ่มทุนเข้ามาขนไม้ชิงชัน

เพื่อนำไปรวบรวมไว้ยังจุดนัดพบแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่

กลุ่มขบวนการก็จะขนขึ้นรถขนาดใหญ่
เพื่อนำไปใส่ตู้คอนเทนเนอร์ในพื้นที่ท่าเรือจังหวัดเชียงราย
ส่งขายให้กับนายทุนในประเทศจีน
เส้นทางขนลำเลียงไม้ชิงชันและไม้มีค่าอื่น

โดยเส้นทางหลักจะใช้ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยันตรกิจโกศล
ก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสายหนึ่งศูนย์สามวังซ้าย
บริเวณตำบลร้องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
และเลี้ยวขวาบริเวณตำบลหลวงใต้อำเภองาวจังหวัดลำปาง
ก่อนที่จะเลี้ยวขวาอีกครั้งเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สอง
เดินทางต่อไปผ่านถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หก หนึ่งหนึ่งสองหก และ หนึ่งสองเก้า
เมื่อมาถึงบริเวณตำบลแม่ลอยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สอง
จากนั้นตรงไปก็จะถึงจุดหมาย
ขณะที่บางช่วงอาจใช้เส้นทางสายรอง
เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
โดยใช้ถนนสาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยันตรกิจโกศล

บริเวณตำบลบ้านหนุนอำเภอสองจังหวัดแพร่
จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสอง
โดยจะลัดเลาะผ่านอุทยานแห่งชาติแม่ยม

แนวเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง
ก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสาย หนึ่งศูนย์
และเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสาย หนึ่งหนึ่งห้าห้า อีกครั้ง

นี่คือกองไม้ชิงชันกว่า สี่ร้อย ท่อน

เพื่อเตรียมส่งขายไปยังต่างประเทศครับ

แต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถขยายผล

มีหนำซ้ำผู้รักลอบตัดและคนขับรถบรรทุกที่ถูกจับ
สามารถประกันตัวออกมาได้ในชั้นพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย
นี่จึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้บุคคลเหล่านี้

สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน